ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ก็มีการเตรียมที่จะออกหมายจับนายเปรมชัย
บอกว่าถ้าไม่มาตามนัดของสารพรุ่งนี้นะฮะ
ขณะที่ทางด้านของตำรวจปทศเข้าตรวจสอบงาช้างสองคู่
ค่ากว่าสองล้านบาทว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่ครับ
ผลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนากุลบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
กล่าวถึงการดำเนินคดีนายเปรมชัยกรณสูตร
ประธานบริหารและกรรมการบริษัทอิตาเลียนไทย

ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตก
ตามกำหนดนายเปรมชัยต้องรายงานตัวต่อสาร

ถ้าหากไม่มาตามนัดก็จะริบเงินประกันไปนะครับ
แล้วก็จะขอสารอนุมัติหมายจับตามขั้นตอนต่อไป
กำชับไปยังด่านตรวจคนเข้าเมืองทุกด่านนะครับ

ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่พบความเคลื่อนไหวของนายเปรมชัยครับ
ขณะที่ตำรวจจากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ด้านวิทยาศาสตร์นะคะ
ซึ่งก็ตรวจยึดมาได้จากบ้านนายเปรมชัย
เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

นายเปรมชัยเคย ทำเรื่องนะคะเพื่อขอครอบครองงาช้าง

แต่ว่ายังอยู่ในขั้นตอนการยื่นเรื่อง
และก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าที่ทำเรื่องขอนั้น
เป็นงาช้างสี่กิ่งนี้หรือไม่ค่ะ

รังเย็นรีสอร์ทเนื้อที่ สิบเก้า ไร่ด้วยนะคะ

พบเจ้าหน้าที่ป่าไม้นำป้ายกระดาษตรวจยึดข้อความว่า
สถานที่แห่งนี้ได้ตรวจยึดดำเนินคดี

พระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม

สถานีตำรวจภูทรโคกงามที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ติดไว้ที่ประตูกระจกด้วยค่ะ
ขณะที่เฟซบุ๊คของสัตวแพทย์พัทรพลมณีอ่อน
หรือว่าหมอล็อตดอร์ก็ได้มีการโพสต์ให้กำลังใจ
พร้อมให้ความเชื่อมั่นการทำงานของเจ้าหน้าที่ป่าไม้
หลังจากที่เมื่อวานนี้ครับหน่วยพญาเสือลงพื้นที่ค้นหาพยาน
หลักฐานคดียิงเสือดำเพิ่มเติม
โดยพบเป็นกระดูกขาหลังนำขึ้นมาจากน้ำ
พร้อมให้คำมั่นใจนะครับว่าหลักฐานที่ได้จะเป็นหลักฐานที่สำคัญ
ซึ่งใช้ในหลักวิทยาศาสตร์ได้เป็นอย่างดีนะครับ นะครับเย็นวันที่สามที่มีการยิง